แต่คนนี้อาจจะไม่เข็ด
เพราะว่ามีดารานุ่มเขาโพสต์ภาพ

คนที่มีสักเยอะดิฉันคิดคนแรกอาจารย์หนู

เอาเหรอ อ๋อแท็คภรัณยูคุณแท็คภรัณยูใช่ ไหมล่ะ

ล่าสุดเนี่ยโพสต์ภาพกับน้ำเมาลงในอินสตราแกรมอีกแล้วค่ะ

บอกว่าเป็นของที่ได้จากพิธีบวงสวงละคร
โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมุ่งไปในเชิงตำหนิมากกว่า
เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกเรียกไปให้ถ้อยคำ
กับคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
โพสต์ภาพคู่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนมาแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นก็เรียกได้ว่าคนวงการบันเทิงเราก็โดนกันไปทั้งยวง

ก็ติดมาปลาเล็กปลาน้อยปลาสร้อยปลาซิวนะ
และในครั้งนี้ค่ะเจ้าตัวยังให้สัมภาษณ์แบบติดตลก
ก็บอกว่าเป็นเพียงแค่การถ่ายรูปเท่านั้น
ไม่ได้เปิดดื่มโชว์ออกสื่ออย่างโจ่งแจ้งสักหน่อย

ที่จะนำเอาอาหารที่ผ่านพิธีบวงสวง
กลับไปรับประทานเพราะเชื่อว่า
เป็นสิ่งที่เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะ
นี่คือผมได้ไปบวงสรวงมาครับส่วนเรื่องเหล้าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเก็บไว้บูชาเนี่ยก็จะเป็นล้างล้างพวกล้างภัยล้างพิษนะครับผมผมก็เลยกลับเอาเก็บมาครับผมเพราะปกติเขาไม่

แล้วก็ดกหมดขวดมันก็ใช่เรื่องถูกต้องไหมฮะ

ผมยืนยันได้ผมกล้าผมกล้าผมกล้าคุยต่อหน้าเขาได้เลย

ผมไม่หลบไม่ซ่อนอยู่แล้วพี่พี่ก็รู้